เอาไปดูคำตอบของคนไม่สนใจดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะ
ดราม่าถาโถมแค่ไหนแต่ว่าคนมันฮาก็จะตอบแบบนี้
ซันนี่สุวรรณเมธานนท์นั่นเองนะคะ
สำหรับกรณีที่เคยไปเม้นต์น้องวีวิโอเล็ตถ่ายภาพชุดว่ายน้ำ
ด้วยความว่าเขาสนิทกันเขาก็เม้นต์กันไปนะคุณ

ว่ามันมีคนดราม่ามันแค่หนึ่งคนจะไปสนใจทำไมนะคะ

วีวีโอเล็ตก็ออกมายืนยันอีกเสียงนะคะ
ว่าเธอเข้าใจการคอมเมนต์แซวของพี่ซันนี่อยู่แล้ว
อะที่มาคอมเมนต์จนเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
วีจะว่ายังไงบ้างไปฟังเลยจ้า
วีว่ามันไม่ได้เป็นดราม่าไม่มีอะไรแหละเออใช่
ไหมคะตอนที่มีคนมาคอมเมนต์แบบอย่างนั้นอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ตกใจแต่ก็แบบเอ๊ะทำไมถึงพูดแบบนั้น
ก็เลยแบบอธิบายแล้วกันว่าแบบเฮ้ยพี่เขาพูดแค่นั้นแค่แซว
แล้วก็แบบเรารู้จักเขาเขาไม่ได้แบบมีอะไรเลย
แค่รู้สึกว่าเฮ้ยเขามาว่าพี่ซันนี่ในพื้นที่ของเราอย่างนี้
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่อยากให้เป็นตรงนั้น
แต่แค่รู้สึกว่าพอมันเป็นเรื่องแบบเหมือนแบบเขามาโดนว่าในที่ของเรา
ทั้งที่มันแบบไม่ควรจะโดนว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้

ว่าอันนี้ไม่ได้นับว่าเป็นดราม่าแหละเพราะอะไรนะหนึ่งคนเดียวเท่านั้น
เลียนแบบท่าเขามาเลยนะ แล้วคนนี้หนึ่งคนที่ว่าเนี่ยก็โดนถล่มเละเหมือนกันนะ เละไปแล้ว